เมื่อวานคุณผู้ชมดูบอลไหมครับน้องขวัญดูบอลไหม

อย่างเมื่อวานนี้หรือวันอังคารนี้สามสิบเอ็ดที่จะเจอบาเรน

บอลกระชับมิตรเนี่ยนะถ้ามันจบในเกมเนี่ยถือว่ากระชับมิตร

แบบบอลกระชับมิตรที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะ
ไล่ยิงกันครับคุณผู้ชมฮะบอลกระชับ

ใช่ไว้เนี่ยใช่ เอาเป็น
กูกูมา Gila. Tinggi.
เสียงดังปั้งแรกไม่ใช่เสียงยิงบอลไปโดนเสาโดนคานนะ
ไม่ใช่แน่ เพราะบอลจบแล้วแล้วมาหลังปังมาติดเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมครับ
กองเชียร์ทะเลาะกันเห็นไหมฮะตะลุมบอลกัน
อีกฝ่ายเอาปืนมาไล่ยิงครับทำให้คู่กรณีหนีตายกับโอละหมาน
คลิปนี้ในเพจทำให้เป็นข่าวเขาโพสต์ไว้พร้อมข้อความระบุว่า
นารายังติดฮอตข่าวร้อนโหดเหตุยิงกันหลังไม่พอใจผลการแข่งขันครับ
เหตุเกิดในสนามกีฬาอบจนราธิวาสครับคุณผู้ชม
ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
แม้ว่าขณะเกิดเหตุนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัย
ถืออาวุธอยู่ด้วยนะโอ้โหมาเอาไม่อยู่ครับ
วัยรุ่นก็ตีกันต่อหน้าต่อตาตีโชว์รบพอเลยว่างั้นเถอะ
ทีมข่าวสอบถามผู้กำกับการสพโคกเคียนนะครับ
ก็ทราบว่าเป็นการทะเลาะกันของวัยรุ่นสองกลุ่ม
ที่มาจากตะบนลำพูอำเภอเมืองนราธิวาส
มาขอใช้สนามกีฬาแข่งฟุตบอลกระชับมิตรของอบตลำพูครับ
กองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายคือทะเลาะกันมาก่อน
พอมาเจอกันในสนามคราวนี้ขวัญเอาดิเอ้ยเมื่อกี้มีเหรอเมื่อกี้แจ๋วเหรอ
นี่มันก็มีปัญหาสิครับมีการเอาปืนยิงใส่กันครับ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนก็คือนายฮานีมะสาแมอายุยี่สิบแปดปีคนนี้ถูกยิงที่ต้นแขนทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ที่แผ่นหลังอีกคนคือนายฟิน
ลีอายุยี่สิบสามปีถูกยิงที่มือซ้ายล่าสุดตำรวจสภโคกเคียนเนี่ยประสานไปยังตำรวจสภเมืองนราธิวาส
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับเนื่องจากเป็นวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ในท้องที่ดังกล่าว
แล้วก็เมื่อผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการดีขึ้นเดี๋ยวจะนำตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ
เออเขาบอกกระชับมิตรเนี่ยมันต้องกระชับความสัมพันธ์

อันนี้น่าจะแน่นแฟนมากเลยทีเดียว โอ้โห

เออนั่นแหละค่ะอย่าไปเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วกันนะคะ